สวัสดีค่ะ รอก่อน โอ้ย ได้ยินเสียงไหมคะสวัสดีค่ะ
อยู่ไกล นี่ มาแล้ว อุ้ยเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะมา มาค่ะคุณพี่
แม่แม่สวัสดีใหม่สโลแกนใหม่
ค่ะ สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่

มีคนบอกเหมือนกันว่าข้างล่างรถติดมาก แล้ว

เพราะว่าเขาก็ขยายเวลาให้ไปลงทะเบียน

เพราะว่าข้างในส่วนใหญ่ข้างใน
ข้างในส่วนใหญ่คนก็จะรู้อยู่แล้วว่า

ทีนี้ในโซนอื่นไงที่แบบเขยิบออกมา

อย่างเช่นข้างหน้าเราถนนวิภาวดีเนาะ
ช่วงเย็นก็คือรถเยอะเป็นแบบปกติ
ปกติก็เยอะอยู่แล้วด้วยเนาะ

ทีนี้ทางกรทพเขามีการแจ้งปิดการจราจรถนนดวงพิทักษ์

ก็คือในวันที่สิบหกถึงสิบเก้าพฤศจิกายน

คมนาคมเขามีการแจ้งปิดการจราจร ถนนดวงพิทักษ์
อันนี้ปิดตลอดสายนะคะ
เดี๋ยวขึ้นภาพมีภาพไหมคุณผู้ชมลองขึ้นมาซิ
วันที่ สิบหกถึงสิบเก้า นะคะ อันนี้ปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แล้วก็การประชุมที่เกี่ยวข้องที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สิบสี่ถึงสิบเก้า พฤศจิกายน
โดยผู้ใช้ทางพิเศษเฉลิมมหานครที่ต้องการให้ ใช้ทางค่ะ
ก็คือเป็นทางออกของ ถนนดวงพิทักษ์
ก็ให้ใช้ทางออกถัดไปบริเวณถนนพระรามสี่แทนนะคะ

สีแดงนี่คือยาวไปเลยอันนี้ปิดยาวนะคะ

แต่วันนี้หนูขับผ่านก็ยังมีรถนะพี่นะ
เหมือนได้ถึงวันพรุ่งนี้ป่ะคะ

ก็คือถนนถนนรัชดาพิเศษวันนี้ค่ะ
เส้นสีแดงที่เห็นเนี่ยไม่ไม่ไม่อ่า

เส้นนั้นเขาเรียกถนนรัชดาพิเศษเหมือนกันแต่โซนนั้น มาก
แต่วันนี้ดูแบบรถโล่งแต่ก็ยังแบบมีรถเข้าออกในเส้นนั้นอยู่นะคะ
แล้วก็มีการปิดอีกเส้นหนึ่งก็คือถัดไป
ก็คือถนนดวงพิทักษ์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะ
ก็คือถ้าสมมุติว่าใครที่มาแบบใกล้ทางด่วนเพลินจิตนะคะ
ก็จะเห็นด้านข้างที่เป็นเส้นเหมือนทางเรียบรถไฟ

พลตำรวจตรีอาชยนไกรทองในฐานะโฆษกองอำนวยการรักษาความปลอดภัยแล้วก็จราจร
มีการเปิดเผยถึงผลการประชุมบอกว่าจะเริ่มมีการเดินทางเข้ามานะคะ
ของคณะผู้นำเขตเศรษฐกิจแล้วก็ตัวเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในบางประเทศเนี่ย
ซึ่งสภาพการจราจรพบว่าในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน
เมื่อวานนี้อันนี้เรียกว่าจำนวนปริมาณมากนะคะ
เนื่องจากว่ายังเป็นวันปกติ
โดยทางตำรวจนครบานเขามีการจัดเจ้าหน้าที่เนี่ยค่ะ
ตำรวจจรจรอยู่ในจุดต่างเพื่อที่จะดูแลความสะดวกนะคะ
ในเรื่องของการเดินทางให้พี่น้องประชาชนด้วย
ส่วนผู้บังคับบัญชาการตำรวจแห่งชาติก็มีการสั่งการ
เรื่องของการขยายการลงทะเบียนของผู้พักอาศัยจริงๆย่านนั้นน่ะ
พักอาศัยก็จะค่อนข้างเยอะเพราะมีทั้งแบบว่าคอนโด
พาร์ทเมนต์หลายจุดเลยค่ะก็คือใครที่มีความจำเป็น
ต้องใช้ถนนบริเวณที่งดการใช้จราจรกว่า สี่หมื่นห้าพัน ราย
ในพื้นที่ทั้งเป็นสนลุมพินี สนทองหล่อ
อันนี้มีการเปิดให้ลงทะเบียนต่อเนื่องไปจนถึงวันที่
เช้านี้ก็ยังมีคนไปเข้าคิวรอเพื่อที่จะไปลงทะเบียน
กันอยู่ส่วนในกรณีของเจ้าหน้าที่ที่ขน
พัสดุต่างๆปรายศนีย์เรื่องของอาหารหรือว่าเอกสารอันนี้สามารถ
แจ้งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจบริเวณจุดตรงนั้น
ได้นะครับพอขับเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะมีเหมือนเป็นด่านตำรวจ
ก็แจ้งเจ้าหน้าที่ตรงนั้นแล้วก็แสดงเอกสารหลักฐาน
เพื่อขอเข้าพื้นที่ได้เป็นรายรายไป ส่วนการแจ้งการชุมนุม
ในพื้นที่ที่พบว่ามีการแจ้งขอใช้สถานที่กับทางกรทมนะคะ
ก็คือลานคนเมือง ระหว่าง สิบหกถึงสิบแปด พฤศจิกายน พร้อมกับขอความร่วมมือ
อยากเคลื่อนย้ายการชุมนุมเพื่อที่จะไม่ให้กระทบกับมาตรการรักษาความปลอดภัย
หากจะมีการยื่นข้อเรียกร้องสามารถยื่นต่อกระทรวงการต่างประเทศ
ศูนย์ดำรงธรรมโดยทางกระทรวงเนี่ยจะมีการประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในเรื่องต่าง
ให้ไปดำเนินการทันทีเพื่อที่จะเยียวยาแล้วก็แก้ไขปัญหาต่างต่อไปนะคะ
มีการประกาศผ่านทางเฟซบุ๊กระบุบอกว่า
มีการตรวจพบโควิดสิบเก้าค่ะ
ก็คือก่อนที่จะเดินทางออกจากกัมพูชา
ก็โดยเฉพาะออกเดินทางแล้วก็ไม่พบว่าติดเชื้อ
ทั้งยังไม่รู้ว่าตัวเองติดเชื้อตั้งแต่เมื่อไหร่

กระทั่งมีความชัดเจนเมื่อไปถึงโรงพยาบาลในอินโดนีเซีย
แล้วก็เข้าพักผ่อนในช่วงตอนเย็น
ก่อนจะตื่นมาได้รับการยืนยันว่ามีผลโควิดสิบเก้าเป็นบวก
ก็เพื่อความปลอดภัยของผู้แทนที่จะเข้าร่วมการประชุม
ท่านจึงตัดสินใจให้ผู้แทนกัมพูชาเดินทางกลับทั้งหมด
โดย วางแผนที่จะเดินทางกลับกัมพูชาในเย็นวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน

แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการวางแผนเกี่ยวกับการหารือ
ทวิภาคีกับประธานาธิบดีศรีเจี้ยนผิงของจีนนะคะ
แล้วก็ประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครองของฝรั่งเศส
ปรากฏว่าวันนี้พลเอกประยุทธ์นะฮะจันโอชาก็ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน

วันนี้นายกเนื่องจากเป็นวันประชุมคอรมอด้วย

แล้วก็เว้นระยะห่างกับสื่อเพราะว่าเพิ่งเดินทางกลับจากการประชุมสุดยอดอาเซียน

ล่าสุดเนี่ยอย่างที่บอกกันสมเด็จฮุนเซ็นเนี่ยก็แจ้งว่าตัวเองติดโควิดอย่างที่น้องบอกไปเนี่ยนะฮะ

แล้วก็ไม่ได้ส่งผู้แทนมาเพราะเป็นการเชิญระดับผู้นำ

ส่วนตนเองตรวจโควิดเป็นประจำอยู่แล้ว
เมื่อคืนนี้นายกก็ไปตรวจมาแล้วยังพบว่าปกติอยู่นะฮะตอนนี้

อย่างที่แบบว่าบอกกันมาก็ต้องระมัดระวังมากที่สุด

โดยเฉพาะช่วงนี้มีการเดินทางบ่อย
ดังนั้นอยากเตือนให้ไปฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้น

ไม่อยากให้โควิดกลับมาระบาดอีกครั้งหนึ่งนะฮะ

คนเยอะอะไรต่างก็ดีขึ้นนะฮะ

คนก็เรามีเสียงนายกไหมลูก

ที่บ้านเราตรวจตรวจเป็นประจำเมื่อวานกลับมาก็ตรวจเมื่อวานเมื่อคืนก็ตรวจอีก

ไปงานที่ไหนมากลับมาเขาก็ต้องตรวจ

เพราะจริงนายกก็ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงเพราะว่าอายุเยอะ
รักษาความปลอดภัยในสุขภาพของตัวเองด้วยนั่นแหละ
ส่าห์อยู่รอเพราะว่าเขาบอกหลังจากนี้ก็ต้องลุ้นกันเหมือนกัน
ว่าหลังจากจบเอเป็กเนี่ยหลายฝ่ายที่เขามองกันบอกว่า
แต่ถ้าเป็นคนไทยวันนี้เขาบอกถ้าคนไทยจะต้องเสีย๑๖๐๐ล้าน

ใช่คนไทยไม่เอา ใช่ บอกเลี้ยงฝากท้อง
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชน
กรณีวันนี้มีการประชุมคอรมอถูกต้องไหมฮะ

เมื่อถูกถามว่าคนไทยจะได้ดูบอลโลกหรือเปล่า

เมื่อถามว่าสรุปความชัดเจนได้หรือยัง
ว่ายังต้องการให้การกีฬาแห่งประเทศไทยกรกฐ.

เมื่อถามว่ายังขาดเงินไปซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง เยอะไหม

ไม่รู้ ก็อีกห้าร้อยหก
มันก็ไม่ใช่ความรับผิดชอบของพลเอกประวิทย์ด้วยไหม

แต่ก็ช่องทางธรรมชาติเรามี

อะไรคะแองจี้ ดูบอลสด ดูบอลสด

ช่องทางธรรมชาติมีให้คุณดู

คุณผู้ชมเชื่อว่าคุณผู้ชมยังจำเหตุการณ์นี้ได้นะคะ

ก็มีผู้เสียชีวิตผู้ได้รับบาดเจ็บ

กันค่อนข้างมากนะคะตอนนี้ก็มีหลายหน่วยงาน

ได้ไปพบปะพูดคุยกับครอบครัวผู้สูญเสียจากเหตุการณ์โศกนาฏกรรมที่หนองบัวลำพูที่อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูด้วยนะคะ
ก็เพื่อที่จะให้กำลังใจแก่ครอบครัวผู้ที่สูญเสียนะคะที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ดังกล่าวค่ะ
อีกทั้งยังมีการมอบเงินช่วยเหลือเพื่อเยียวยาจิตใจให้กับครอบครัวผู้สูญเสียแล้วก็มอบเงินทุนการศึกษาจำนวนหนึ่งร้อยทุนนะคะให้กับนักเรียนจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ
อันนี้ก็เป็นจากมูลนิธิคุณแม่ลิกิมเกียวตั้งคารวะคุณนะคะ
นอกจากนี้นะฮะทางผู้บริหารได้มอบทุนการศึกษาสำหรับนักเรียนนักศึกษาที่เป็นลูกหลานของสมาคมชาวไร่อ้อยฮะที่หนองบัวลำพูฮะ
เพื่อเป็นการวางรากฐานสร้างอนาคตให้ที่ดีจริงแล้วอย่างที่บอกว่าน้ำตาลตัวนี้จริงแล้วก็มาจากอ้อยถูกต้องไหมฮะ
พื่อเป็นการวางรากฐานสร้างอนาคตที่ดีให้กับอนาคตของชาติณลาน
กประสงค์บริษัทน้ำตาลเอราวันจำกัดอีกด้วยฮะ
นี่ก็คือส่วนหนึ่งนะครับจากน้ำตาลมิดผล
เอาละน้ำตาลเอราวันนะฮะที่จะต้องวันนี้ต้องช่วยกันจริง
ไปพักเคารพทงชาติกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมา

เชื่อว่าทุกคนได้เห็นข่าวนี้แล้ว
เพราะว่าจริงข่าวมันมาตั้งแต่ประมาณวันเสาร์
ที่ว่าเป็นเด็กสามคนถูกแก๊งช่างกล
ย่านมีนบุรีค่ะประมาณสิบเจ็ดสิบแปดคนอะ
อุ้มอุ้มไปกักค้างนวงเหนียวในบ้าน

แล้วก็โดนทั้งซ้อมมัดมือไพ่หลัง
โดนกระทืบโดนต่อย
แต่ที่มันที่หลายคนรับไม่ได้ค่ะ
โดนเอาบุหรี่จี้ตามลำ ตัวไม่พออืม

คือมีทั้งให้จูบปากมีทั้งให้อมอวัยวะเพศ
มีทั้งจุดไฟเผาขนในที่ลับอย่างนี้เนี่ย
แล้วคือประเด็นคือบอกบังคับให้เขาทำไม่พอ
ถ่าย คลิป ไว้แล้วเอาไปประจานใน เฟซบุ๊ก ถ่ายคลิป

เอาปืนจ่อหัวบังคับ

เป็นปืนลักษณะแบบอาวุธสงคราม
แล้วเด็กอายุสิบเจ็ดประมาณสิบเจ็ดสิบแปดคนเนี่ย

และทำไมถึงมีพฤติกรรมโหดเยี่ยมและอุกอาจได้ขนาดนี้
ประเด็นนี้คือเป็นประเด็นนึงที่ว่าแรงแล้ว

ถูกหนูหนูหนูอย่าใช้คำว่าดาราลูก

บางทีเล่นซีรีส์เรื่องหนึ่งไม่ได้เป็นดาราลูก
มีที่อยู่ในในสิบเจ็ดคนนั้น

ใช่แล้วบอกบางคนก็เป็นลูกหลานดาราอะไรอย่างนี้ค่ะ

พฤติกรรมแบบนี้มันเกินเด็กไปมากแล้วนะ

ครอบครัวของน้องผู้เสียหายสามคนนะคะ

ไปร้องกับทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์
วงคืนความยุติธรรมในสังคมเกี่ยวกับเรื่องนี้
ซึ่งทนายรณรงค์เองอะวันนี้นะคะ
ก็เลยไปยื่นหนังสือต่อพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้รับทำคดี
เพราะมันมีประเด็นเรื่องอาวุธสงครามด้วย
ก็อยากจะให้ขยายผลไปถึงเรื่องกฎหมายฟอกเงิน
เกี่ยวข้องด้านไหนขยายผลให้ครบทุกราย

ตามจับตัวกลุ่มคนก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้
พฤติกรรมมันเกินกว่าเด็กอายุสิบเจ็ดไปมาก

เพราะถือว่าเป็นพ่อแม่เป็นผู้ปกครอง

พื้นที่ที่ใช้ก่อเหตุก็เป็นบ้านของผู้ปกครอง
ถูกป่ะคะเด็กไม่มีทางมีบ้านหลังใหญ่ขนาดนั้น

ข้อหานักนะคะคืออ้างยี่ซ่องโจร
อยากให้ตรวจสอบด้วยว่าเอาเงินจากไหนมาซื้ออาวุธปืนสงคราม
อันนี้คือคือปืนรู้สึกว่าจะเป็นรูปอาวุธปืน
มันจะเป็นปืนคล้ายแบบปืนยาวเลยอะ

อยากให้ดารานักแสดงสาวชื่อดัง

อยากให้ดารานักแสดงสาวชื่อดัง
นามสกุลเดียวกันกับหนึ่งในวัยรุ่นที่ก่อเหตุ
ออกมาชี้แจงว่าเป็นญาติกันจริงไหม

เพราะผู้ก่อเหตุให้การกับเจ้าหน้าที่ว่าเขาเป็นหลาน
มีการกล่าวอ้างถึงแบบนี้ค่ะ

พฤติกรรมมันถือว่ารุนแรงเกินกว่าที่จะรับได้

ก็ควรถูกดำเนินการตามกฎหมาย
ค้นดูประวัติกลุ่มคนก่อเหตุ

ธันวาคมปีที่แล้วคดีคือร่วมกันแทงผู้อื่น

คือพฤติกรรมก็ไม่น่ารักเลยอะ
ทีนี้พนักงานสอบสวนสนหัวหมากก็บอกว่า

ก็คุมมีมามอบตัวหนึ่งคนชื่อเติ้ล

เนี่ยคือหนึ่งในสองคนที่มีการกล่าวอ้างว่า
เป็นผู้ที่มีผลงานในวงการบันเทิง

แล้วก็ไปลุมซ้อมกักขังหน่วงเหนียวคืนหนึ่งก่อน

ไปตามเพื่อนอีกสองคนมาในวันที่

จนสุดท้ายทั้งสามคนถึงจะถูกปล่อยตัวออกมาวันที่ยี่สิบเก้า

ถูกกล่าวอ้างว่าเป็นคนที่ไปล่อลวงคนแรกมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคม

อย่างเรื่องแชทที่หาว่าผมส่งไปล่อลวงอะไรน่ะ

แต่ที่อ้างว่าผมส่งแชทล่อลวง

เดี๋ยวจะต้องมีการไปที่สนหัวหมาก

คือโดนเรื่องอาณาจารย์โดนเรื่องพรบคอม

ก็จะมีคดีทำร้ายร่างกาย

แล้วก็คดีข่มขืนใจให้คนอื่น

ที่เขาแบบไม่ได้ปรารถนาที่จะทำ

อีกห้ารายกำลังล่าตัวอยู่
เรื่องต้นได้ยินว่าหลบหนีออกนอกพื้นที่ไปแล้ว
ส่วนเยาวชนอีกกลุ่มนึงที่ถูกออกหมายเรียกห้าราย
ก็คือมีเติ้ลเข้ามามอบตัวคนเดียว

ภายใน ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน

อืม อืม
ตกลงเขาเป็นเป็นดาราจริงไหมพี่มดพี่มดรู้ไหม

เท่าที่เห็นในในสิบเจ็ดคนมีหนึ่งคนที่เป็น

แล้วก็อยากรู้ที่บอกว่าเป็นหลานของดาราสาวนามสกุลเดียวกัน

แต่หนึ่งใน สองเขาบอกว่า เขาบอกมีดารากี่คนเขาบอกมี

ธุรกิจเกี่ยวกับทำซีรีส์ทำละครตัวเองนึกออกป่ะ
พวกเราทำธุรกิจเดียวกันคือธุรกิจวงการบันเทิงถูกต้องไหมฮะ
ธุรกิจมันก็มีแบบหลากหลายกันไปวันนี้ผู้จัดมันก็โอ้โหเป็นร้อย
นั่นแหละเดี๋ยวก็ติดตามเรื่องกันต่อไป
เพราะว่าเรื่องของปืนเอ่ยเรื่องของผู้ปกครอง
ที่ก็รู้อยู่ว่าเขามีการแบบว่าทำร้ายร่างกายกันที่บ้านหลังนั้น
แต่ทำไมแบบผู้ปกครองปล่อยให้มันเป็นแบบนั้นไป
ทั้งที่มีการเอายาไปให้น้องทั้งสามคนอย่างนี้
มันก็มีข้อที่แบบหลายคนตั้งคำถามค่อนข้างเยอะ
ว่าแบบเอ๊ะในซอยนั้นนี่หลายคนบอกว่าเอ๊ะมันเป็นมันเป็นจุดซอย

นี่วันพระป่ะเนี่ย พรุ่งนี้วันพระใช่ไหม เดี๋ยวนะปกติเราเห็นตัวตึงหลายอย่างมาก
นี่เป็นหลวงตาตัวตึงเลยนะคะ ใช้คำว่าหลวงตาตัวตึง ได้เหรอคะ
แล้วอยู่แถวบ้านดุงบ้านดุงนึกออกมาอยู่ไหนคำชโนธไง เอออุดร
อุดรคำชโนธนั่นแหละผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบเหตุนะฮะ
หลังจากเจ้าหน้าที่เนี่ยบุกจับพระในตัวตึงจริง
ที่หน้าร้านขายของชำฮะบริเวณบ้านบ่อศิราตำบลบ้านจันทร์
อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีเนี่ย พระอายุกว่าหกสิบปี นั่น
ดูดิ ตัวตึงจริงๆเผยว่าอัตมาเนี่ยนะ นั่นไง ถูกมือด้วยแม่ อะ
เดี๋ยวก่อนใบเกอร์เหรอพระใบเกอร์ใส่สบงแล้วทรงมอเตอร์ไซค์หรือเปล่า
นี่เมื่อวานพระก็ขับรถชนถูกต้องไหม ใช่เอ๊ะเดี๋ยวนะอันนี้คือที่เห็นสีเงินเงิน
ฉันคงกราบใหญ่เลยพระอายุหกสิบฉันคงกราบทำบุญใหญ่
เลยนะ มาช้าท้าคนต่อยหน้าร้านขายของชำนี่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
ร้านเฮาเด้อย่าเว้ย เจ้าผิดไม่กี่นั่น เจ้าไปเฮ็ดที่บ้านเจ้าก็ผิดเด้ อย่า บ่ อย่าดิ ไปบ่ได้นั่นเจ้าดิ พอแล้ว
มาเรียกหาเอาร้านเพิ่น
พอแล้วพอแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พอแล้วหลวงตาพอแล้วนะ
ฟังแล้วมันบาดใจนะหลวงตาพอแล้ว
ไม่หนูว่าชาวบ้านก็ไม่กล้าต่อยกลับเพราะกลัวบาป

เขาบอกว่าแม่ฟังนะฮะ
ลักษณะเนี่ยคือพระเขาบอกว่า
อัตมาเนี่ยเดินทางมาจากวัดแห่งหนึ่ง
นู้นหนองบัวลำพูซึ่งอยู่ติดติดกับอุดรอยู่แล้ว
อัตมามารับกระถิ่นนั่น
ถูกถามว่ามันผิดสินหรือเปล่าเนี่ย
อ้างว่าแม่ไม่ได้เมา

แต่ลักษณะการพูดเนี่ยลิ้นพันกันไปหมดเลย
ถามว่าทำอะไรดื่มพญานาค

หลวงพ่อหลวงปู่หลวงลุง

ก่อนจะพร้อมบวกกับสื่อมวลชน
หลังจากถูกถามว่านี่ถามจริงเถอะ
ผิดศิลป์หรือเปล่า พระรูปดังกล่าวถอดจีวรเลยนะฮะท่าทางนักเลงในคราบพระเหลืองผ้าเหลืองเลยแหละ

พระยอดนักชกเลยกัน โอ้ โอ้ยนั่น

หลอนเมา
แล้วก็ต้องยอมรับผิดสิน

หลายคนบอกว่าถ้าเมื่อกี้พี่มดบอกว่าอย่าเรียกว่าดารา

ถูกอย่างนั้นก็อย่าเรียกว่าดารา

บางคนบอกว่าอาชีพพระอย่างนี้

อาจจะเพราะว่าในกระถิ่นเขาอาจจะชอบมี

ใช่มันเป็นยี่ห้อแต่มันคือชูกำลังป่ะ

เวลาอ่านข่าวก็คือไปผสมยาแก้ไอ

แล้วคิดถึงคนที่ไปทำกระถิ่นไหมล่ะ

เอ้า ไปดูเรื่องนี้ค่ะ
ก็เป็นเรื่องเตือนภัยสำหรับสาว

ถ้าเกิดว่าอยู่ดีมีแบบผู้ชาย

แล้วมาเคาะประตูห้องพยายามจะเข้ามาที่ห้อง

พี่มดจะทำยังไงคะถ้าเจอแบบนี้ถ้าพี่เจอแบบนี้พี่ทำไง?

มาที่ห้องของหญิงสาวรายหนึ่ง

คือตัวคุณสง่าพลนะคะเขามีการมาเปิดเผยหลังจากที่น้อง
สาวเขาเนี่ยนะคะ ถูกชายที่พักอยู่แบบว่าในห้องตรงกัน
ข้ามแถวนั้นนะคะ ใส่กางเกงในตัวเดียวแล้วก็พยายามจะ
เปิดประตูห้อง ส่วนนิติคอนโดเนี่ยกลับพยายามช่วยปิดข่าวไม่
แจ้งเตือนภัยให้กับลูกบ้านคนอื่นว่ามันเหตุการณ์เนี้ย
มันเกิดขึ้นก็คือสิบสองพฤศจิกายนที่ผ่านมาน้องสาวเขาเนี่ย
อยู่ในห้องเนี่ยคนเดียวจากนั้นก็มีเสียงเหมือนเคาะประตู
อย่างแรงอะค่ะจนกุญแจห้องที่ห้อยอยู่เนี่ยมันตกลงมา ตัวน้อง
สาวเขาก็เลยรีบวิ่งไปส่องที่ตาแมวก็ได้ยินเสียงเนี่ยค่ะคนวิ่ง
ผ่านไปก่อนจะเห็นผู้ชายเนี่ยใส่กางเกงในตัวเดียวเดินเข้าไป
ในห้องตรงกันข้ามน้องสาวเขานำเรื่องนี้ไปบอกนิตินะคะ
นิติของคอนโดเนี่ยเพื่อที่จะขอดูกล้องวงจรปิด
นิติคอนโดบอกว่าเอาล่ะถ้าคุณจะขอดูไปที่สอนอก่อนค่ะ
สอนอทุ่งสองห้อง แล้วก็ทำเรื่องขอดูกล้องวงจรปิดมาก่อน
เขาถึงจะให้ดูได้ ต่อมาเวลาสิบสี่นาฬิกาน้องสาวก็นำใบขอดูกล้องเนี่ยค่ะ
ยื่นให้กับนิติคอนโดก็ทำให้เห็นกล้องวงจรปิดว่ามีชายคนนี้
ใส่กางเกงในเดินมาหยุดที่หน้าห้อง
แล้วเคาะประตูใช้มือจับอวัยวะเพศของตัวเองอยู่ตลอดเวลาเลย

ซึ่งนิติคอนโดพอเห็นตกใจเหมือนกันค่ะ
น้องสาวเขาเลยขอไฟล์กล้องวงจรปิดกับนิติ
เพื่อที่จะเอาไปแจ้งความแต่นิติเนี่ยค่ะ
ยังไม่ส่งคลิปให้บอกเพียงว่าจะส่งให้ค่ะ
คอนโดอีกครั้งหนึ่งก่อนจะใช้โทรศัพท์ของตัวเองเนี่ยค่ะมือถือ
อัดคลิปจากกล้องวงจรปิดเอาไว้
เช้าวันต่อมาเขาเลยไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ในช่วงระยะเวลาตั้งแต่สิบสี่นาฬิกา

นิติคอนโดไม่มีการเตือนประกาศอะไร
กับลูกบ้านคนอื่นที่อยู่ในคอนโดเลย

ตัวเขาเองก็ไปสอบถามเรื่องราวนะคะว่า
ทำไมไม่ติดประกาศให้ลูกบ้านลายอื่นได้ทราบ

แล้วกลัวแบบเห็นเรื่องเห็นหน้ากันอะไรแบบนี้

ทางตำรวจก็มีการควบคุมตัวผู้ก่อเหตุ
โดยเป็นชายชาวต่างชาตินะคะ
ดำเนินคดีที่สอนอทุ่งสองห้อง

ซึ่งตอนนี้น้องสาวย้ายออกจากคอนโดแล้วค่ะ ก็ต้องย้ายแหละ
ย้ายออกส่วนคนก่อเหตุ ก็ย้ายออกเหมือนกัน
แล้วยังไงอะ ไปมีเสียงสัมภาษณ์นะฮะเจ้าของคลิปฮะ ย้ายเหมือน
คนร้ายไปรับทราบข้อเก่าหาแล้วก็เสียเทียบปรับครับที่สนทุ่งสองห้องเรียบร้อยนะครับน้องผมย้ายออกแล้วเมื่อวานนี้เจ้าของห้องคนร้ายมาก็บอกแล้วว่าย้ายออกไล่คนร้ายออกไปแล้วคนร้าย

ความจบไปแล้วเพราะผมผมเข้าใจว่าเอออาจจะ
สิ่งมึนเมาแล้วก็อย่าให้เขาทำผิดอีกนะครับ
ส่วนส่วนที่สงสัยมันมีสองอย่างก็คือนิติทำไมไม่ทำเรื่องอะไรเลยกับตำรวจทำไมเปิดเผยข้อมูล ผมอยากให้
เปลี่ยนแปลงนิติคือถ้าสมมติคุณจ่ายค่าเช่าแค่
ไม่ถึงหลักหมื่นนะครับ แต่เราได้มิติ

เอ้าพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาฮะ

อืม พรุ่งนี้เหรอ สิบหก เอเปกมาเราก็ต้องสู้แม่ สิบหกแล้วเร็วมากนะคะ

ค่ะพี่แป๊บเดียวจะปลายปีกันแล้วทีเดียว

ดังนั้นเราต้องหาแบบว่าอะไรกันสักนิดนึง
เรื่องของจิ้งจกสีแดง

เจ้าของร้านเขาจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบเลย
เพราะว่าจิ้งจกแดงโผล่ลงมาทักค่ะ

นิดนึง ดูสี แต่จิ้งจกมันเปลี่ยน
มันแต่จิ้งจกมันเปลี่ยนสีได้ไม่ใช่เหรอ?

มันเกาะอยู่ตรงนี้ทำไมมันแดงขนาดนี้ไง

เจ้าของร้านพบเจอจิ้งจกทั้งตัวเนี่ยเป็นสีแดงก็
เดินทางไปตรวจสอบหน่อยพบจิ้งจกตัวดังกล่าวเกาะอยู่ใต้หลังคา
โดยจิ้งจกเนี่ยมีตัวเป็นสีแดงค่อนข้างเข้มเกือบทั้งตัวนะคะ
เว้นส่วนหัวของเขาอันนี้เห็นไหมพี่ดูหัวเขาตรงปลายตรงปากเห็นไหมคะ

ช่วงตาเนี่ยใบจรดปากยังมีสีน้ำตาลอ่อนเหมือนสีจิ้งจกปกติอะค่ะ
โดยนางมารยาทหรือว่าเจ๊แจ๋วเนี่ยเจ้าของร้านก็เปิดเผยบงจิ้งจกสีแดงโผล่มาให้เห็นเมื่อประมาณห้าวัน
โดยเห็นครั้งแรกตอนกลางวันซึ่งตัวเขาเองเนี่ยอายุหกสิบเจ็ดปี
แล้วก็เพิ่งจะเคยเห็นจิ้งจกตัวสีแดงแบบนี้นะคะตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะมันตายไปแล้ว
พยายามจะเดินดูอยู่นานปรากฏว่ามันขยับตัวค่ะ
ก็เลยเอาโทรศัพท์มาถ่ายภาพเอาไว้
เวลากลางคืนจิ้งจกสีแดงตัวนี้ก็จะมาเกาะอยู่ด้านหน้าร้าน
ลูกค้าที่เข้ามารับประทานอาหารเห็นก็พากันตื่นเต้นแล้วฮือฮาจริงนะคะ
พากันตีเลขกันต่างนานาบ้างก็บอกว่าจิ้งจกเนี่ยอืมเป็นเลขเจ็ด
สีแดงก็ตีเป็นสี่แล้วก็เก้าบางคนตีเป็นเจ็ด
ส่วนตัวเจ๊แจ๋วเองเป็นคนไม่เล่นหวยเขาบอกนะ
แต่ตอนนี้ก็ต้องจัดลอตเตอรี่ชุดใหญ่กันมาเลย
เพราะว่ามันตรงกับเลขของตัวเขาเองคืออายุเขาหกสิบเจ็ดปี
แล้วก็บ้านเลขที่ของเขาคือเจ็ดทับหกด้วย

มันตรงกันหมดเลยเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดหกเหรอ
เขาก็คือมีเจ็ดหกกับหกเจ็ดตามอายุเขาอย่างนี้
เขาก็เลยบอกว่าเขาจัดชุดใหญ่มาเลยนะ

แต่ล่าสุดที่แม่คชาพาไปเชียงใหม่มาแม่ก็มีเลขไม่ใช่เหรอ?

คนเอาไปรวมอยู่ในกูรูให้หวยนะ

ใช่แต่เทปที่ออกเราเอาแอร์ล่าสุดนี่ไงที่
หยก ไม่รู้เขาเห็นในเน็ตเขา search รวม เลขอะไรวะ

มีมีรอบหนึ่งที่พี่ให้มา

ของรถเมย์เป็นจิ้งจก

อยู่แล้วไหมกบสีทองต้องลองดูรูปก่อนว่ากบตัวนี้เป็นยังไงค่ะ นี่มีไหม ไม่น้อง น้องตกโคลนปะ
ไม่คือตัวเมื่อกี้ก็ตกถังสีตัวนี้ก็ตกโครนไหม

ไม่มันดูซีดอะ น้องดูซีดมากกว่าทองไหมอะ
กบสีทองนางว่าอย่างนั้น อันนี้กบใช่ไหมคะ?
ที่วัดหนองกลับตำบลหนองบัวอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองเนี่ย
เขามีการโพสต์คลิปฮะพบว่ากบเขาบอกแม่มันเชื่องเหลือเกิน
เชื่องเป็นกบสีทองเขาว่าอย่างนั้นนะ
เพศผู้เขาก็เลยเรียกว่าเจ้าทอง
เมื่อเดินทางไปถึงวัดพบโอ้โหมีคนเนี่ยแห่ลงไปริมคลองจำนวนมากเลย
จึงเข้าไปตรวจสอบพบว่ากำลังดูอะไรกันรู้ไหม
ดูกบสีทอง ครับผมเจ้าทอง
งงมากอัตมางงนี่ชาวบ้านไปดูกบสีทอง
มีคนเอามาปล่อยหรือเปล่าตรงนั้นมีมาปล่อยอะไรไหม แห่อย่างนี้เลย
นั่นน่ะสิเดี๋ยวเขาเอาถังไปทำอะไรกันก่อน
เขาบอกให้ไปไหว้พี่นางหลังวัดไม่มีใครไปไหว้แล้ว
ไปไหว้กบสีทอง ตอนแรกคิดว่าเขาก็จะเตรียมไปปล่อยนั่นไง

ตัวใหญ่ใหญ่ เหมือนเคยเห็นเนาะ แต่สีนี้เหมือนเคยเห็นเลยอะ อืม
อยู่จริงแล้วเขามีฝ่ายประชาสัมพันธ์ของวัดด้วยนะ
ที่วัดประชาเนี่ยคนนี้เขาชื่อคุณจรรย์นะฮะเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ของวัดหนองกลับเนี่ย
บอกว่าแม่พบกับกบเพศผู้อีกหนึ่งตัวเนี่ยโผล่ริมตลิ่ง
ก็เลยมีความเชื่อเหมือนเจ้าทองซึ่งเชื่อว่าเป็นคู่ของเจ้าทอง
เพราะเจ้าทองเนี่ยเป็นกบเพศเมีย
ก็เลยมาเจอกัน อ๋อ ก็เจอเพศผู้กับเพศเมียเป็นผัวเมียกัน

เป็นเจ้าเงินกับเจ้าทองคาดว่าคงจะมาอยู่ด้วยกันก่อน
ในอนาคตเนี่ยหากกบอีกตัวยังอยู่เนี่ย

เบส ถึงขั้นจัดงาน
แล้วงงมากแล้วประชาสัมพันธ์มาบอกทำไม
กบสีเงินกบสีทองเป็นผัวเมียกัน

อยากเห็นสีเงินด้วยอะอยากเห็นสี

แต่เขาแบบว่าเป็นกบเหมือนสีเดียวกันนั่นแหละ

ก็เลยจะจับมามาแต่งงานกันเป็นผัวเมียกัน

บ้านบอกไม่ได้อยากจะรู้ว่ากบจะแต่งงานกันไหม

คนละตัวกันนี่ไงเจ้าเงินกับเจ้าทอง

แต่จริงถ้าเราเจอกบตัวที่สามเนี่ย

คำถามเลขเขาบอกว่าเก้าสองเก้า

กบคือก่อไก่เลขเก้าอย่างนี้หรอคะ เนี่ยออกถูก

เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ไม่ไม่ ดู

นี่คือพี่นางคือนางให้ไปไหว้พี่นางก่อน
แต่คนเนี่ยไม่ไปไหว้พี่นางก่อนเลย
ไปดูกบเจ้าเงินกับเจ้าทองก่อน

มิ้น พี่ก็ไม่เห็นว่าลายกบเป็นยังไงอะ

อีบ้า แม่เขาเก่งกบดำกบแดง
เล่นไม่เป็นแล้วอะเมื่อก่อนเล่นเก่ง มัน อะไรกบดำ กบแดง
ไพ่น้อง อืม จริงเก้าสองเก้าสองเก้ามาจากไหนอะ อ๋อ มันก็ฝึกสมอง เออมาจากไหนคะ บอกเมื่อกี้ทูบอะนะ มีห้ามีสี่มีหกมีเก้ามีสองเนี่ยเอาเมื่อกี้ที่เห็นแวบๆเนี่ยทูบอะเยอะมาก ก็โคนต้นไม้เมื่อกี้ไง ทูบเมื่อกี้เลขเยอะมากเลยนะ
ใครมองเห็นอะไรดวงดีก็ขอให้โชคดีนะคะ เลข เดี๋ยวขอดูอีกทีสิ เก้าสองเก้า
มาได้ยังไงก่อน ทูบเหรอ ไหน เห็นไหม มีแต่เลขหก มาจากไหนก่อน ไหนเก้า พี่เลขเต็มเลย ไม่แต่ในนี้เขาบอกว่า ไม่ใช่อันนี้หรอ
กบทั้งสองตัวตีเลขเป็นเก้าสองเก้าแล้วสองเก้าก็กบไงแม่

ถ้าออกมาเราจะพูดว่าอ้าว
คอยดูนะถ้าสมมุติไปซื้อเลขนี้ปั๊บได้ไงรู้ไหม

เงินกับทองยังไม่ทันแต่งงานกันเลย
อะลองคนเสียหวยแล้วแบบแม่กบ
กบตอนนี้เยอะอยู่คนชื่นชมกบอยู่
พรุ่งนี้ถ้าไม่ถูกปุ๊บมันออกหนึ่งห้าเก้า

คนบอกกลัวโดนไปผัดเผ็ดมาก

ก่อนหวยออกเรา จะต้อง ตื่นเต้นก่อน ถูกต้องไหมวันนี้สิบห้าวันนี้สิบห้า

เดี๋ยวหลังจากนั้นปุ๊บกบจะเป็นเมนูอะไรค่อยอีกเรื่องหนึ่ง

คนไทยสามารถแต่งงานได้กับทุกอย่างลูก

พวกเราก็บ้าอ่านข่าวมันเข้าไปถ้าสับแต่งงาน

สัตว์แต่งงานกี่แบบ เออ เออจริง

ใช่ จริง
ไปบังคับขืนใจเขากันบางทีเขาไม่ได้ไม่ได้ชอบกันเนาะ เราจะรู้ได้ยังไง เขาอาจจะแค่เลื้อยบาดผ่านมาเจอกันเฉยๆ อย่างนี้เนาะอย่างน้องกบเขาอาจจะมาเจอกันเฉยๆอาจจะเป็น มาอยู่ในที่เดียวกัน ต่างคนต่างอาจจะมี
ครอบครัวอยู่แล้วก็ได้นะ เราก็เลยเถิดเหมือนกันนะจะว่าไปเนี่ย เราไม่ใช่เลยเถิดเราปัญญาอ่อนพูด
ไปเราเราเราจินตนาการไปไกลเหมือนกันนะเบรกกันสักครู่เดี๋ยว
มาฮะ โฮนอินเทนซีฟโบทานีเซรั่มเซรั่มลดเลือนริ้วรอย
พี่เบิร์ดธงชัยของเรา นะคะ อืม ใช่พี่เบิร์ดก็จะเป็นคนร้องเพลงเปิดเวทีด้วยบทเพลงพระราชนิพนธ์แผ่นดินของเราอะค่ะ พี่เบิร์ด เนาะ ถ้าพูดถึงเบอร์หนึ่ง
ก็รัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมนะคะคุณอิทธิพลคุณปลื้ม
มีการแถลงบอกว่าวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน
ก็คือจะมีเรื่องของการจัดแสดงศิลปะวัฒนธรรมไทยอย่างมากมายเลย
ตั้งแต่การแสดงที่เป็นวัฒนธรรมดั้งเดิมไม่ว่าจะเป็นโขนนะคะ
ลอยกระทงสายการแสดงเรือไฟ
ไปจนถึงการร้องเพลงของศิลปินระดับแนวหน้าของไทย
จริงนอกจากพี่เบิร์ตเองเนี่ยนะคะก็ยังมีศิลปินแนวหน้ารุ่นใหม่ของประเทศ

คุณปุ้ยดวงพรแล้วก็คุณกิจกิตินันอย่างนี้ค่ะ

พี่เบิร์ตก็คือพี่เบิร์ตอะ
คอนเสิร์ตที่ผ่านมาเนี่ยทำให้รู้ว่าพี่เบิร์ตก็คือพี่เบิร์ต
จริงค่ะไม่ว่าจะเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน เขาก็คือพี่เบิร์ด คนเต็มเลย อืม
พี่เบิร์ตอะอืมจริงจริงแบบว่าคอนเสิร์ตสามรอบเต็มหมดอะอืม
จริงแล้วแบบว่าทุกคนทุกยุคทุกสมัยไปแบบไปมีความสุขกับเขาอะ
นี่ คอนเซ็ปต์โตมากับเพลงพี่เบิร์ดไงแม่ทุกคนก็ต้องทำนะ

สวัสดีครับ แบบนุ่มๆอะ
คนไปดูคอนเสิร์ตอะทั้งลูกทั้งหลานก็พากันไปดูเนอะ

หรือไม่บางทีก็พาลูกหลานไปดูด้วยกัน
แล้วลูกทุกคนนี่พี่เบิร์ตพี่เบิร์ต

อัลบั้มเราเด็กอัลบั้ม แรกอะหลานเราเก้าร้อย กว่าเพลงเกือบพันเพลงแล้ว
หลานอายุสิบกว่าขวบร้องเพลงพี่เบิร์ดได้หมดอะ
จริงเออจริง ปีหน้าได้ถึงพันแล้วเพราะว่า อย่างบางคน

ฟันมาแล้วเต้นแล้วกำลังเต้นอยู่หอบแล้ว
แต่คนไปมีความสุขคอนเสิร์ตพี่เบิร์ตคนไปมีรอยยิ้ม

แล้วก็ถือว่าแบบว่าบุคคลสำคัญแบบว่าแม้
กระทั่งพระราชนีก็เสด็จเห็นไหมฮะ

ทูลกระหม่อมก็ทรงไปดู
จริงไปดูกันแบบโอ้โห

ตัวเองก็เป็นห่วงเมื่อเช้าก็มีโอกาสคุยกับอ๋อม

หรืออะไรอย่างเงี้ยอ๋อมก็บอกอย่างงี้แต่ก็

เขามีการเปลี่ยนตัวดารา
อย่างถ้าสมมุติเราเห็นจริงเนี่ยอ๋อมอักขพันธ์เนี่ย

คนก็เลยส่งความห่วงใยอย่างล้นหลามเลย
หลังจากมีกระแสข่าวเรื่องสุขภาพของอ๋อมอักขพันธ์

เพราะปกติเนี่ยอาชีพหลักของอ๋อมอักภัณฑ์

เรื่องหนึ่งเป็นคนเมืองนะครับ

ยังไงอ๋อมก็ต้องพักงานแสดง

ในส่วนของละครที่กำลังออนแอร์อยู่เนี่ย

หรือเสือสั่งฟ้าสามเนี่ยนะฮะ

ซึ่งอ๋อมเนี่ยได้มีการส่งไม้ต่อให้กับบิ๊กเอ็มแล้วล่ะ

กับบทราชาแห่งดงพญาเย็นนะฮะ
ขณะที่ละครพีเรียสอีกเรื่องหนึ่ง

ไปลงตัวที่ฟลุ๊กเกิกพล

รับบทเป็นพญาวิสุทธิ์คนใหม่
เตรียมเดินหน้าถ่ายกันต่อไปเลยนะฮะ

พี่อ๋อมเป็นพี่พี่หนูนิดนึง หมายถึงว่า

เข้าวงการที่หลัง

แจ้งออกมา ก็แบบว่าหมายถึงว่าฉันก็คุยแต่แบบว่ามันก็ไม่ได้แบบว่าเขาก็ไม่ได้บอกเขาเป็นไร อืม ไม่ได้ระบุออกมา ไม่ไม่ไม่ไม่อยากไปเยี่ยมเขาหรอแม่ ฮะเนี่ยก็ฉันก็คุยกับเขาอยู่นี่ไง เนี่ยก็แบบเนี้ยป่วยนิดหน่อยครับพี่มด ในในใน
เขาตอบมาว่าเขาป่วยนิดหน่อยอะ เออขอบคุณขอบคุณพี่มดรักนะคะ อาจจะอยากได้เวลาพักผ่อนด้วยละ
เพราะว่าอย่างที่มดบอกว่าทำงานต่อเนื่องมาตลอดใช่ไหมคะ อืม
คือตั้งแต่สิบปีรู้จักกับอ๋อมมาอ๋อมก็เป็นคนที่เล่นละครต่อเนื่องมาตลอด
รีบกลับมาอ๋อม หายไวเนอะค่ะ
วงการนี้ยังต้องการแกอยู่ พาไปดูนักร้องสายมูกันหน่อยดีกว่า
พี่มดรู้หรือเปล่าว่าคนนี้นี่เขามูไม่แพ้พี่เลยนะ ใคร
อยู่ในช่วงของการทัวร์คอนเสิร์ตต่างประเทศใช่ไหมคะ
แต่ละพื้นที่แต่ละคอนเสิร์ตแต่ละประเทศที่ไปเนี่ย
แต่ภาพนี้เขาบอกว่าโอ้โหคนไทยคนไหนเห็นแล้วรู้สึกแบบ
ตบเข่าฉาดเลยแล้วบอกว่านี่แหละ

ลิซ่าอันนี้ไม่แน่ใจว่านั่งทำสมาธิหรืออะไรหรือเปล่า
นี่คือก่อนขึ้นโชว์นะคะเหมือนแบบนั่งขอพรทำสมาธิ
แล้วก็ชวนเจนนี่บอกมาทุกคนเรามานั่งกันเถอะ
หลายคนก็เลยบอกว่าเออน่ารักดีจังเลย
ไทยแท้มากมีการแบบว่ามูเมอร์ใดอะไรอย่างนี้
เป็นภาพน่ารักน่าเอ็นดูนี่ค่ะ

แต่ปกติส่วนใหญ่จริงถ้าเป็นคนไทยส่วนใหญ่
เวลาสมมุติจะทำงานหรืออะไรใด

จะต้องตั้งสมาธิ ใช่ไหมไม่แต่ว่า

บางคนบางคนก็มีแบบเหมือนขอพรอะไรอย่างนี้ก็มี

ศิลปินแต่หมายถึงว่า ทุกที่ก็มีแบบเจ้าที่มี

เขาจะต้องนิ่งเขาจะต้องรวบรวมทุกอย่างเลยอะไรอย่างเงี้

หนูเห็นแม่ขึ้นไปทีแม่ยังไปเมาส์กับคนนู้นเลยแบบ

ตัดชุดทีนึงปีนึงเป็นยี่สิบสามสิบชุด
ชุดเยอะกว่านักแสดงอีก อีบ้า

ได้มีกลั๊กเดี๋ยวมีสร้อยเดียวมีไหล่สื่อแต่ไม่เต้นประเทศแดงหลวงมาค่ะรอดูเลย
มาก โอ้ แล้วเดี๋ยวมีคุณผู้ชมเอาลงมาให้ดูเพราะหนูว่าเห็นภาพจากที่คุณผู้ชมเอามาลงนะ ถึงเห็นว่าพี่ขึ้นคอนเสิร์ตแล้วเต้น จริง
อีบ้าเรื่องอะไรที่มันผ่านไปแล้วให้มันผ่าน

ว่านางเอกดังหวนคุยแฟนเก่า

อยากจะเป็นกำลังใจให้เขาในการใช้ชีวิตต่อไปนี่คุณปางบอกแล้วก็ขอบคุณที่เขายังให้คำปรึกษาตอนนี้ยังต้องปรับตัวกันอยู่ หลายคนก็รอลุ้นไง อืม
เพราะว่าจริงๆ นี่เป็นครั้งที่ สอง แล้วที่จองกุกอะอยู่ในรายชื่อผู้ชายที่เซ็กซี่ที่สุด หลังจากที่ได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งในผู้ชายที่เซ็กซี่ที่สุดที่ยังมีชีวิตอยู่ในปี สองพันยี่สิบ

แมทค่ะ ได้ไม่ครบทุกแมทนะแมทที่ อ๋อเขาลดให้ใช่ไหม

ในปีนี้ว่าสรุปแล้วเนี่ยจะได้ดูหรือเปล่า
ซึ่งเขาบอกว่ารับรองว่าเราได้ดูแน่
แต่อาจจะช้าไปสักวันหนึ่ง
อาจจะช้า ไปสักวันหนึ่ง เพราะทาง นู้นน่ะเขาจะขายลิขสิทธิ์สามสิบล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ เริ่มวันที่ยี่สิบอ๋อดีเลย์หน่อยนึงอย่างเงี้ยเหรอคะ
และอยู่กันระหว่างการต่อรองซึ่งทางนู้นเขาไม่ยอมลดราคาให้เราเลย
ได้ดูอะได้ดูแน่แต่อาจจะไม่ครบทุกคู่ อืมก็อาจจะเป็นตั้งแต่รอบที่สองหรือไม่ก็รอบสิบหกทีมสุดท้าย
อาจจะอาจจะถ้าไม่ครบทุกคู่อะค่ะ ก็อาจจะเป็นรอบสองไม่ก็รอบสิบหกทีมสุดท้าย

เพราะว่ารอบท้ายมันก็ต้องแพงกว่ารอบแรกอยู่แล้ว
ไม่คือสมมุติถ้าจะได้ราคานั้นหมายถึงว่าได้ดีลนั้นจริงกรกฐก็ต้องเลือก ฝั่งสุดท้ายป่ะ
ไม่แต่ถ้าสามสิบล้านเหรียญอะก็เท่ากับเงินที่เรามีอยู่ตอนนี้พอดีนะ ก็เนี่ยไง
แต่คิดว่า แมทเปิดอยากดูจองกุกเดี๋ยวต้องดู
วิธีตอนจุดพบเพลิงอะไรอย่างนี้ต้องดูนิดนึง

เขาบอกว่าเราอาจจะช้าไปวันหนึ่ง
แต่ว่าพิธีเปิดยังไงต้องมีสำนักข่าวต้องถ่ายทอดอยู่แล้ว

อยู่แล้วว่ารอบลึกคนมันต้องดูเยอะอยู่แล้วไง
ไหมทุกทุกแมทอะ ถ้าจะดูจองกุกอามี่ดูบางทันบอมค่ะ ไปดูช่องทางนั้นแทน อะไร

คืออีกเรื่องที่คนเขาบอกว่า อย่างที่บอกข่าวที่เมื่อกี้
มิ้นอ่านไปอะ เขาก็บอกว่าเฮ้ย ค่ะ
ผู้หญิงอีกคนนึงก็เป็นดารา อีกแล้วเนี่ย มาอีกแล้วอะ ซึ่งเขาบอกเป็นดาราคือ ใคร วะ เออเออไอเยาวชนสิบเจ็ดคนใช่ไหม ที่อุ้ม ฮะอะไรอะ อ๋อมาเรื่อง ที่ไป อ๋อพี่ไป ที่กลับไป ข่าว เอ่อเป็นดารา เลยเหรอคะ
ราด้วยมีเป็นหลานดารากับเป็นดาราด้วยเนี่ยอะ คืออันนี้ อันนี้คือขอกลับไป อย่าใช้คำว่าดาราเลยอะ ดาราเป็นผู้ชาย หลานดาราคือตัวผู้หญิง อะ หลาน
ผู้หญิง ดาราเป็นผู้ชาย ซึ่งเขาบอกว่าเนี่ยไปดูดีๆเนี่ยทาง
บอกว่า ขอเรื่องเนี้ยเนื่องจากมันมีคำว่าดาราดาราเยอะเหลือเกินเนี่ย
อืมอยากให้ตำรวจเนี่ยจับกลุ่มผู้ก่อเหตุทั้งหมดมาดำเนินคดีหน่อย
เพราะพฤติกรรมโหดร้ายเกินกว่าเด็กอายุสิบเจ็ดปีจะทำกันได้
รวมถึงความพิจารณาเอาผิดผู้ปกครองด้วย ใช่
เขาบอกว่าต้องเอาผิดผู้ปกครองด้วยว่าทำไมเนี่ยพ่อแม่เนี่ยไม่ห้ามปรามเลย
พร้อมขอให้ตรวจสอบเอาผิดอ้างยี่ซ่องโจร เพราะเข้าข่ายความผิดฐานฟอกเงิน ใช่ค่ะ
ควรตรวจสอบว่าเด็กเหล่านั้นเอาเงินมาจากไหนแล้วเอาเงินที่ไหนไปซื้ออาวุธสงคราม
อืมใช่ อืม และได้มาได้ยังไง ตอนเนี้ย เขาบอกว่า ทุกวันนี้เด็กคนนั้นอะที่บอกว่าเป็นดารานะ
ดาราผู้หญิงนะยังโพสต์แชร์ภาพอาวุธปืนกลอยู่เลย ไว้ พร้อมเรียกร้องให้ดารานักแสดง สาวชื่อดัง
เดี๋ยวก่อนนะ ดารานักแสดงสาวชื่อดังรายหนึ่งที่นามสกุลเดียวกันกับหนึ่งในวัยรุ่นที่ก่อเหตุเนี่ย อ่า
ออกมาชี้แจงว่าจริงหรือเปล่า หลังที่มีคนไปก่อยคือเขาก็บอกว่าขอให้ดาราผู้หญิงคนนั้นน่ะ
ออกมาชี้แจงหน่อยว่าอะไรเกิดขึ้นกับชีวิต แต่ไม่ใช่ว่าดาราผู้หญิงคนนั้นที่
สกุลเดียวกันเดียวกันแค่นั้นนะอืม
ดาราก็มีความลับเยอะอืมถูกไหมตอนนี้เนอะไม่แต่ญาติย่า
แม่ไม่รู้เลยมีดาราคนหนึ่งเขาใกล้จะคลอดแล้วเขายังไม่รู้เลยเขาจะแม่รู้เปล่าเขาท้องอะ

อะแต่พูดแบบนี้อยากรู้แล้วเนี่ย

รถเมย์คนึงนี้เป็นหนึ่งในนั้นคุณไอ อภิสดาที่เราเห็นท้องเนี่ย กำลังจะไปคลอด

จุ๋ยก็เห็นอยู่แล้วยังมีดาราอีกสองคนแม่ที่ทองนี้ไม่มีใครรู้เลย

มันไม่แปลกใจเลยที่เราจะบางทีเราจะไม่รู้ว่า

โอ้คุณแม่รู้เรียกว่าไงอะ
รู้โดยไม่รู้เพราะว่าไม่มีใครดูออกว่าเขา

ไม่รู้สนิทไม่สนิทแต่คือพูดออกมาคือ

อายุพอกับฉันเนี่ยนะ แองจี้

บอกตัวอักษรตัวสุดท้ายของชื่อเขาก็ได้

พูดไปเรื่อยอะไรเขาจะคลอดอยู่แล้วเนี่ย
ใครวะ ถามจากแองจี้เลยค่ะแองจี้รู้ทุกอย่างเลย ฉันแล้วแน่นะไม่รู้
เขายังเล่นละครอยู่ไหมเธอ
เขามีผลงานตลอดที่จริงเกือบเห็นเขาหน้าจอเขาทุกวัน
ช่องอะไร
ใครวะ ไม่ทำอะไรแล้ว
ช่วยดูข่าวโบเมลดานิดนึง
เขาแบบแซ่บมากอะไรว่าโบเมลดาสคริปต์อยู่ไหนก่อน
ช่วยดูอันนี้ก่อนของพี่มดด้วย

โบเมลดาลงรูปเซ็กซี่ตอนกลางคืน

เขาลงตลอดอยู่แล้วเอออเล็กก็ต้องคอมเมนต์อยู่แล้ว

ไอโบลงรูปนี้อเล็กมันเข้ามาเม้นจบ
แม่อาจจะรู้ก็ได้แต่แม่อาจจะแม่ ไม่แอป

ก็ฉันรู้แต่พวกเธอไงคนรอบตัวฉันจะรู้แต่แบบ แต่เนี่ย

คนไม่คิดว่าเขาท้องไง

พอกับคุณแม่นี่แหละไม่ได้เด็กรุ่นนี้
ใครอะถ้าสมมุติสี่สิบกว่าเราก็ให้ท้องไปเถอะ

กว่าลูกจะรับปริญญาก็ไม่รู้จะวิ่งไหวกันอยู่หรือเปล่า

แม่ก็เราอีกคนก็คือเด็ก เด็กเลย ดัง มีความสามารถหลากหลายด้วย เด็กเลยเหรอ ดังไหม ดังอีกแล้วด้วยเหรอ ไปค่ะ สวัสดีค่ะคุณ หมดเวลาแล้วพี่ พี่ไปเถียงกับแองจี้เลยสวัสดีค่ะแล้ว อะไรว่าหมดเวลาแล้วเหรอ พูดไปเรื่อยนะเธอพูดไปเรื่อยนะ